ท่านผู้ชมครับมีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ที่เขารู้สึกอัดอั้นมากกับเพื่อนบ้าน
แต่มันไม่ใช่ปัญหาปกติธรรมดาที่เจอกันทั่วไป
เสียงดังกินเหล้าจอดรถขวางทางกัน
แต่เพื่อนบ้านคนนี้มาชวนลูกชายเขาที่อายุ
สี่ไปมั่วสุมเสพยาบ้าจนเสียผู้เสียคน
เขาไม่รู้จะทำยังไงอัดอั้นมากนะฮะ
ก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการยิงเพื่อนบ้านคนนี้จนตาย

แบบมั่วสุมเสพยาบ้าจนลูกเสียผู้เสียคนไปเลยอะนะครับ
ท้องที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ของสพนหานนะครับที่อุดรธานี
ผู้ต้องหาที่วันนี้ถูกคุมตัวไปทำแผนนะครับ
คือนายคำจันโพธาวรอายุสี่สิบเก้าปี
ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยาว
ซุ่มยิงนายจีรายุทธ์บุษดีอายุสี่สิบสองที่เป็นเพื่อนบ้านเสียชีวิต
เขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้เอาปืนเนี่ยลูกซองยาวแบบนี้มาพาดที่รั้วแล้วก็ยิงใส่เลยนะครับ
เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับนายจิรายุทธ์ผู้ตายกำลังนอนเล่น
อยู่ที่เปรย์ข้างยุ้งข้าวอยู่ในบริเวณบ้าน
นายคำจันทร์ผู้ต้องหาใช้ปืนซุ่มยิงจากริมรั้วกระสุนเข้าขมับ
ขวานะฮะทะลุออกด้านซ้ายเลย
แล้วก็ตกลงมาจากเปรย์นอนจมกองเลือดอยู่กับพื้นอาการสาหัส
ญาติก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตำรวจสพนหานไปจับกลุ่มนายคำจันทร์ได้ที่บ้านพัก
ที่อยู่ติดติดกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ของกลางก็คือปืนที่ใช้ก่อเหตุ
นายคำจันทร์สารภาพว่าแค้นที่นายจิรายุทธ์ผู้ตาย
ชักชวนลูกชายที่อายุสิบสี่ปีของตัวเองไปมั่วสุมเสพยาบ้า
ทำให้ลูกชายเรียนไม่จบต้องออกจากโรงเรียนไปอยู่สถานบำบัดเข้าออกอยู่หลายครั้ง
เคยเตือนลูกแล้วนะเตือนเพื่อนบ้านด้วยแล้ว
คือก็เตือนทั้งคู่ แต่ก็ยังชวนกันไปเสพยาบ้าไม่เลิก
เขาก็รักลูกเขานะกลัวว่าจะตกเป็นเครื่องมือของผู้ตาย
จากเสพยาเดี๋ยวจะไปกันใหญ่ ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
จากการบำบัดมาสองวันส่วนผู้ตายนี่ก็เพิ่งออกจากบำบัดสามวัน
พ้นจากบำบัดมาแล้วก็ยังไป พบกับผู้ตาย

ตอนนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไป
นะฮะ ไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกไม่เจอ แต่ว่าทำอย่างนี้ก็ผิดกฎหมายนะ นะคะ ใช่ตัวเองก็ต้องกลายเป็นอยู่ในคุกอะ